ไปที่จังหวัดฉะเชิงเซานะครับคนร้ายตามประกบนะครับ
ผู้หญิงฟอร์มเดิมเลยตามประกบขี่ถึงขี่ทัน
แล้วก็ถีบรถมอเตอร์ไซค์ของผู้หญิงเคราะห์ดีนะ

ไปแล้ว นี่น้องคนนี้โดน
เนี่ยฮะตามข้างหลังมาสีแดงเห็นไหม
สีเขียวมาสีเขียวคือผู้เสียหาย
มันตามถีบถีบแล้วมันยอมไหลไปด้วยกัน
หล่นลงไปข้างทางแบบนั้นเลย
ก็วงจรปิดบนถนนในหมู่บ้านกาญจนาธานีนะครับ
ตะบนคลองหลวงแพ่งอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
บันทึกภาพจังหวะที่รถจักรยายนตามกันมาแบบนี้นะครับ

พุ่งลงตกลงไปในป่าย่าข้างทางทั้งสองคน
พลเมืองดีไปช่วยนะครับเพราะเข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุ
คนร้ายอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีได้สบโอกาสพอขึ้นมาตรงนี้นะเห็นไหม

คือคนที่เข้าไปช่วยเขานึกว่าเป็นอุบัติเหตุ
จริงเป็นคนร้ายก็ใช้โอกาสนี้ขี่รถหนีไป
เป็นคนประสบเหตุเธอเล่าบอกว่าเธอเลิกงาน
เธอเลิกงานเสร็จปั๊บกำลังขี่รถจะกลับบ้าน

ตอนนั้นสังเกตว่ามีผู้ชายขี่รถตามแล้ว
จากนั้นคนร้ายก็พยายามถีบรถของเธอแต่ถีบไม่โดนเธอก็เลยเร่งเครื่องหนีสินะฮะ คือคนร้ายก็ก็ตามนะครับ เธอหนีไม่พ้นถูกตามประกบและถีบรถพุ่งลงป่าหญ้าข้างทาง

แต่คือพลเมืองดีนึกว่าอุบัติเหตุ

เธอเองก็เห็นท่าไม่ดีไม่กล้าโวยวายเดี๋ยวกลัวคนร้ายมันจะทำร้ายเอา
นะครับประกอบกับตกใจด้วยก็เลยปล่อยให้คนร้ายขี่รถหนีไป
ผู้หญิงนะฮะลายนี้เนี่ยยังเล่าอีกว่า
ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่คนร้ายต้องการคือทรัพย์สิน

สั่นขวัญแขวนนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้

โอ้ยสัปดาห์ก่อนก็มีไอ้หมอนี่แหละนี่เขา
ไอ้หมอนี่แหละขี่รถมาก่อเหตุในหมู่บ้าน
เป็นเหยื่อเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะครับ
เพราะดีนะครับมีคนผ่านมาเห็นก่อน

มาช่วยติดตามคดีมาจับกลุ่มให้หน่อยนะฮะ
แล้วก็ถือว่าเป็นการก่อเหตุที่อุกอ่าน

ชาวบ้านแถวนี้เขาต้องเพิ่มความระมัดระวังตัวให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวมันกลับมาอีกขนาดครั้งก่อน
มันยังกลับมาครั้งนี้เลยนะฮะ